ก็ยังมีประเด็นในเรื่องของการรับผู้หนีภัยกลับประเทศ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีระบุว่าจะต้องให้เวลารัฐบาลพม่า

เพราะว่าทางพม่าต้องเตรียมในเรื่องของการจัดสรรที่ดินทำกิน
ให้กับบุคคลเหล่านี้ก่อนครับ ก็ไม่เป็นไรก็เป็นการเยี่ยมเยือนเฉยๆ เขาเขาคุยกันมานานแล้วนะศาสนาคุยมานานแล้วล่ะ เขาคุยมานานเขาตั้งแต่รัฐบาลที่
แล้วเขาก็ขอเวลาหน่อยเขาต้องเตรียมความพร้อมของเขาไม่ใช่อยู่ดีเขาก็อยากเอาคนเขากลับไปนั่นแหละแต่ประเทศเขามี
พร้อมในเรื่องของให้เวลาเขาจัดที่ดิน ให้เวลาเขาดูแลเหมือนที่เราเอากลับไปที่ลาวไงนั่นทางนั้นเขาเขาพร้อมเขาก็ไปก่อน เขาเข้าใจผมคิดว่า
เขาเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเข้าใจเรา
เราก็ต้องเข้าใจเขาเหมือนกันนะมัน
อย่าลืมว่าเรามีหน้าที่ในด้านมนุษยธรรมด้วยนะ

วันนี้ท่านมาในฐานะเป็นรัฐบาล

เพราะฉะนั้นการการรับอะไรต่างมันก็เปลี่ยนแปลงมาจากครั้งที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาท่านมาในฐานะประชาธิปไตยในทำนองนี้นะ

คณะรัฐบาลก็จะคุยกับรัฐบาลนะ
ขณะที่พลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองนะครับ

ระบุว่าได้เตรียมความพร้อมในการดูแลรักษาความปลอดภัยนางกองซานซูจี
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน
ตำรวจก็จะเพิ่มความเข้มงวดตรวจสอบพื้นที่ที่มีแรงงานพม่า
พักอาศัยป้องกันการก่อเหตุหรือว่าสร้างสถานการณ์

ด้านการข่าวยังไม่พบการเตรียมก่อเหตุรุนแรงหรือว่าสร้างสถานการณ์ใดๆนะครับ
ขณะที่นายเสกวรรณเมธีโฆษกระทรวงต่างประเทศเปิดเผยว่า
ล่าสุดได้รับทราบว่ามีการยกเลิกกำหนดการของนางซูจี
ที่จะเดินทางไปเยี่ยมผู้หนีภัยการสู้รบชาวพม่า
ที่ที่พักพิงชั่วคราวบ้านถ้ำหินอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน

มีความจำเป็นต้องให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยไว้ก่อน

ที่ผ่านมานี้เองนะครับมีการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นลุมพินีว่าได้ขอให้ทางเครือข่ายสิทธิผู้ลิภัย
ข้อเสนอแนะต่อการแก้ไขปัญหาผู้อพยพย้ายถิ่นชาวโรฮิงญา
จากพม่าซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้
เนื่องจากเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคง
ซึ่งทางผู้จัดก็ยืนยันนะครับว่าจะแถลงข่าว
เหตุผลที่จัดงานนี้ไม่ได้ด้วยตัวเองในเวลาเดิม
คือเวลา สิบ นาฬิกาครับ